เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวเสือโหยไปจำได้ใช่ไหมคะ
ผู้ชายที่โอ้โหไม่รู้ไปกระหายหิวอะไรมาจากไหน

ข่มขืนผู้หญิงในหมู่บ้านหลายคน

แล้วก็หนีขึ้นป่าไปที่บริเวณป่าเขาแดงรามนะคะที่คีรีรัฐนิคมล่าสุด
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพตำรวจเนี่ยเดินเท้าขึ้นเขาไปเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองด้วย
ระดมกำลังกันสุดท้ายรวบตัวได้ค่ะ
ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนะเขาใช้วิธีการเช็คสัญญาณโทรศัพท์
ที่นายอนุสรสมบุญหรือว่าเสือโหยวัยสามสิบสองปีเนี่ยขโมยไป
แล้วก็ไปเจอว่าสัญญาณเนี่ยมันไปอยู่ที่บริเวณเขาแดงราม
เจ้าหน้าที่ก็เดินเท้าเข้าป่าสองกิโลเมตรไปเจอเสือโหยผูกเปรย์นอนอยู่บนเขานั่นแหละค่ะ
ก็รวบตัวมาอย่างที่เราเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้จับได้เมื่อคืนนี้
แจ้งข้อกล่าวหาไปตามหมายจับสองคดีด้วยกัน
มีคดีพยายามข่มขืนกระทำชำราวบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
โดยขู่ว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายก่อเหตุวันที่สิบมกราคม
ส่วนอีกคดีหนึ่งคือข้อหารักทรัพย์ก่อเหตุ ยี่สิบสี่ มกราคมค่ะ
เบื้องต้น นายอนุสรคนนี้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมค่ะ
ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจก็เชิญผู้เสียหายรายต่าง
สอบปากคำเพิ่มเติมด้วยจะได้รวบรวมสำนวนคดี
ส่งตัวนายอนุสรหรือว่าเสือโหยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
โดยนางพรสมบุญแม่ของนายอนุโสนบอกว่า
โล่งใจที่จับลูกได้อย่างปลอดภัย

ทำก็บอกว่าทำไม่ทำก็บอกว่าไม่ทำ
ที่เหลือขอให้ขึ้นอยู่กับกระบวนการทางกฎหมาย

ชาวบ้านเขาบอกว่าโล่งใจกันไปเป็นแถบเลยค่ะ
เพราะว่าหลายวันนี้นะ อยู่ไม่สุขไม่กล้าออกจากบ้าน
กล้าออกไปทำมาหากินกันเลย
หลังจากนี้จะได้ออกไปกรีดยางอย่างสบายใจสักที
ซึ่ง ตำรวจเนี่ยก็มีการส่งฝากขังไปแล้วนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเห็นบอกว่ามีเหยื่อเข้าแจ้งความเพิ่มด้วยนะคะ
ตอนจับก็หิวข้าวเนี่ยตำรวจก็ต้องหาคงหาข้าวให้กิน

โหยทุกอย่างนะฮะทั้งเรื่องของทรัพย์สินแล้วก็เรื่องของไปข่มขืนชาวบ้านเขานะครับ